ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมฮะคนร้ายไปยกตู้เซฟกลางดึกเลยนะครับของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านไปดูหมอลำ แล้วเสียงดังอะนะครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้หรอกแต่โอ้โหคนร้าย เอาทองกว่า สามสิบบาทนะครับแล้วเงินขาย ข้าว ได้ แสนกว่าบาท หมดเป็นล้านครับงานนี้หมดเป็นล้าน ใอืมค่ะอื้อฮือ ค่ะ อันนี้คือ ตู้ เซฟ อืมโอ้โฮ ยกตู้เซฟออกไปงัดนอกบ้าน โอ้โฮช่ครับแล้ว เขาบอกว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ในหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นสิบหลังนะ โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หมู่ ค่ะ
สิบสองธันวาคมเธอออกไปเที่ยวไปดูหมอลำนะครับที่วัดห่างจากบ้
ไปประมาณกิโลเมตรเดียวเองนะครับที่บ้านเนี่ยมีแต่คนสูง
บ้านส่วนทองอะที่มีมากนะเพราะอะไรเพราะว่าเป็น
ของทุกคนในบ้านเอามาเก็บรวมกัน

โหเธอบอกเธอเสียใจจริงลองฟังเธอหน่อยฮะ
มันไม่ได้ยินเลยค่ะถ้าแม่กลับมาก็ไม่ได้ยิน

อะไรก็สะเทือนหมดเพราะว่า ดนตรีอะ หมายถึงว่า
ดนตรีที่มันดังมากจะเป็นอะไรก็จะไม่ได้ยินแล้ว

เพราะว่าถึงเราเข้ามานอนเราก็นอนไม่หลับนะ
บางทีมันดังเพราะสังสีก็สะเทือน

ถึงจะมาพูดคนอาจจะไม่ได้ยิน

คิดว่านะเพราะว่าเรามาก็เสียงดัง
อาศัยช่วงเวลานั้น ใช่คิดว่า

มีเพื่อนบ้านถูกคนร้ายบุกเข้ามาลักทรัพย์

ขโมยทองกว่าสิบบาทได้ทองไปกว่าสี่สิบ
ขอไปฮะกว่าสิบหลัง
รวมแล้วได้ทองไปกว่าสี่สิบบาท

ตอนนี้ชาวบ้านเขากลัวกันมากครับ